ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องทำร้ายร่างกายที่พัทยาค่ะ

ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยวนะคะตรงแหลมบารีไฮ
แล้วก็ถูกเข้าใจผิดค่ะว่าเข้าไปก่อกวน
ก็เลยถูกเจ้าของร้านสั่งให้กาดของร้านมารุมทำร้าย
จนต้องหนีเอาตัวรอดออกมาแล้วเขาก็ถ่ายคลิปในช่วงนั้นเอาไว้ค่ะ
ไปแชร์ไปเว้ย เออดูเนี่ยดูเห็นหน้าเห็นตาทั่วๆเลยไม่ต้องไม่ต้องหลบหน้าฮะ วันนี้เจ้าหน้าที่เมืองพัทยามารถสองศูนย์มาฮะของพัทยา
ดูได้หน้าหน้าผมแหกขนาดเนี้ยดูดิ สิบห้า

กับยี่สิบคนอะยืนรุมผมอะ

กูบอกให้เข้ามาเชียร์ไม่เข้าเข้ามาเสร็จเลย
ลูกคนไม่มีมีลูก ลูกหมา
โอ้โหเลือดโชคเลยคุณนัทพงศ์
เนี่ยหนีออกมาแล้วเขาก็ไม่พอใจเจ้าหน้าที่เมืองพัทยากับตำรวจที่เขาเนี่ยแพนกล้องไปเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าก็ไม่ช่วยไม่จัดการกับกลุ่มกาดที่มาทำร้ายเขาเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยโชว์ใบหน้าของตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือดจากการถูกทำร้ายนะคะ
สาเหตุที่เขาพูดในคลิปก็คือ เขา ถูกเข้าใจผิดถึง บ้านหนึ่งครับผม
เพราะว่าพนักงานไปฟ้องเจ้าของร้านว่าเขาไปก่อกวน
จริงแล้วเนี่ยเขาเคยมีปัญหากับพนักงานในร้านแค่คนเดียวนะคะ

พอคิดว่าเขาไปกวนเนี่ยก็เลยสั่งกาดแล้วก็ลูกน้องสิบหกคนเข้ามารุมเขา

เนี่ยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อเช้าวันที่สิบสองธันวาคมประมาณตีสี่นะคะ
ร้านปิดโดนรุมทำร้ายเขาบอกตอนนั้นก็มีชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว

โอ้โหแต่ดูสภาพเลือดเต็มเลยนะคะ
ทีมข่าวไปสอบถามผู้เสียหายค่ะ
คนนี้ก็คือนายบรรพฤษหรือว่านายโจ๊กนะคะ
เขาเล่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเข้าไปเที่ยวดื่มกินตามปกตินี่แหละ
ตอนกำลังจะโอนเงินจ่ายก็มีปากเสียงกับพนักงานบาน้ำซึ่งรู้จักกัน
ทำให้พนักงานบาน้ำอีกคนนึงไปบอกเจ้าของร้าน
ทีนี้เจ้าของร้านก็เลยคิดว่าเขาเข้าไปก่อกวน
ก็เลยให้กาดของร้านมาเคลียร์นะคะ
มาทั้งอาวุธทั้งมีดทั้งไม้นะคะท่อแป๊บนะคะ
ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บต้องหนีออกมาแล้วก็ไลฟ์ถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกก็คือเขาไม่พอใจในคลิปนี้นะคะ
เขาไม่พอใจตำรวจที่มาถึงก็ไม่จัดการกับกลุ่มก่อเหตุ
แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หาเรื่องหรือก่อกวนใดค่ะ
แป๊บทั้งมีดมีรอยอยู่ฮะมีรอยฟันรอยตีรอยอะไรเนี่ยมีอยู่ครับ
หัวผมเนี่ยฮะ อืมครับอันนี้เราเราก็ไป ทั้งไม้ทั้งอะไรทั้งขวดทั้งอะไร
งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ฮะไม่งั้นเขาตีคนตายปุ๊บเขาก็
เขาก็ใช้เงินอุดเหรออย่างนี้มันไม่ถูกต้องอะถูกไหมฮะ
ไม่งั้นเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วคือคนมาเที่ยวอ้าวตีนักท่องเที่ยวตายแล้วคือ
แล้วจะยังไงต่อคะก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
วันนี้เขาจะไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยาเย็นนี้เลยนะคะ
แล้วก็หลังเกิดเรื่องเนี่ยเขาบอกเจ้าของร้านก็ยังไม่เคยโทรมาขอโทษนะคะ
ก็จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ